ดีครับคุณน้ำแข็งคุณบุ๊คฮะท่านผู้ชมครับ
ต้องเริ่มขีดเส้นใต้ด้วยประโยคคำถามว่านี่มันอะไรอีกล่ะครับเนี่ย
ก็ไหนบอกว่าการบริหารจัดการเรื่องมาตรการรับมือแก้ไขปัญหาโควิดนั้นเนี่ย
เราจะใช้นโยบายแบบรวมศูนย์เป็นจุดเดียว
แล้วการรวมศูนย์นั้นคนรับผิดชอบสูงสุดคือนายก ฝรั่งเขาเรียกว่าระบบ single command
แปลว่ามาตรการใดที่ประกาศออกมาจะต้องเป็นทิศทางเดียวกัน
แล้วทำไมมันถึงเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นมาได้ ถามว่าเหตุอะไร
ก็เหตุที่คุณน้ำแข็งเกริ่นไปเมื่อสักครู่ แล้วก็เป็นหัวข่าวใหญ่บนหน้าหนังสือพิมพ์ทุก
ฉบับเช้าวันนี้ นี่ฉบับนี้เขาพาดหัวว่าล็อกกระเปิดล็อกกระปิด
เขาล้อมาจากภาษิตไทยที่บอกว่าลักกะปิดลักกะเปิด
ที่ให้คลายห้ากิจกรรม รายละเอียดเรื่องของเรื่องมันเริ่มว่า
เมื่อวานนี้คณะกรรมการโรคติดต่อของกอทม เขาประชุมกัน
คนนั่งหัวโต๊ะคือพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่ากอทม.
เขาหารือกันเรื่อง จะผ่อนผัน ให้ สถานประกอบการสถานที่ห้าประเภท
ให้คลายล็อกแล้วให้เปิดได้ แล้วประกาศออกมาให้เปิดได้
ตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนาเป็นต้นไป นี่ข่าวเข้ามาช่วงบ่าย
ประเภทสถานที่ให้บริการคุมน้ำหนักคลินิกเสริมความงามทั้งหลาย
สถานประกอบการเพื่อสุขภาพร้านสปานวดสุขภาพนวดแผนไทยแบบเนี้ยแล้วก็ประเภทที่ห้าคือ
ประเภทสวนสาธารณะ พอข่าวนี้แพร่ออกไป
ผู้ประกอบการเขาก็ตื่นเต้นแหละครับเพราะว่าเขาถูกปิดมานาน
ทำมาหากินไม่ได้ ลูกจ้างที่ทำงานในร้านก็เดือดร้อน
ไม่มีเงินจะกินกันอยู่แล้วเขาก็ดีใจ
ผู้ประกอบการเนี่ยเขาไม่รอช้าเลยครับ
สั่งให้พนักงานลูกจ้างบอกไปรีบเคลียร์ร้าน ไปทำความสะอาด
เคลียร์ข้าวเคลียร์ของจะได้เตรียมเปิดร้านวันที่หนึ่ง
จะได้เปิดได้ทันทีไม่ต้องรอช้า แล้วมันยังไงครับ
พอค่ำมาแล้วสปคประกาศออกมาว่า
ให้เบรกประกาศของกอทมเอาไว้ก่อน
อันนี้เขาเรียกว่าหัวทิ้มหัวตำเลยครับ แล้วให้ปิดต่อไปอีกสิบห้าวัน
ไอ้ห้าประเภทที่ว่านี่แหละ อันนี้ก็ไม่รู้จะพูดยังไง
ทำไมมันถึงเกิดเกิดเหตุอย่างนี้ขึ้น พยายามมองจากความเข้าใจ
ก็มองได้ว่ากอทมเนี่ยเขามองว่าถึงระบาดโควิดยังสูงอยู่
แต่ว่ามันเป็นการระบาดในพื้นที่ที่เป็นวงที่เป็นคลัสเตอร์
เช่นในกลุ่มของแคมป์คนงาน ในวงของตลาดสด ในกลุ่มของโรงงานทั้งหลาย
แต่ว่าการระบาดในหมู่ประชาชนทั่วไปเนี่ยตัวเลขมันลดลงมาแล้ว
ฉะนั้นก็ควรจะคลายล็อกได้ แต่ว่าสบค เขาไม่มองเหมือนกอทม.
เขามองว่าเมื่อตัวเลขภาพรวมของการติดเชื้อในกอทมยังสูงอยู่
เปิดไม่ได้ สุดท้ายขึ้นมาประชาชนเวียนหัวเช่นเคยครับ
นี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของสภาพกลับไปกลับมาชักเข้าชักออก
และมันเกิดขึ้นมาหลายหนแล้วในช่วงที่ประชาชนสับสนกังวลและเป็นทุกข์
มันถึงเอาคำถามตอนต้นมาถามกันอีกทีว่า ไหนว่าทุกมาตรการจะต้องผ่านการตัดสินใจที่เป็นหนึ่งเดียวจุดเดียว
จริงอยู่กอทม ถึงเขาจะปกครองแบบพื้นที่พิเศษ
แต่ว่านายกรัฐมนตรีก็ก็มีมาตรการและประกาศว่าจะเป็นประธานในการดำเนินการทุกสิ่งทุกอย่าง
รับผิดชอบเองในทุกเรื่องอย่างนั้นไม่ใช่เหรอ
แล้วทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมา อันนี้มันสะท้อนถึงระบบการบริหารจัดการที่ไร้ประสิทธิภาพ
ไม่มีความชัดเจน แล้วเรื่องนี้มันก็ลามไปถึงต่างจังหวัด
เพราะว่าพอกตมออกประกาศคลายล็อกอย่างนั้น ผู้ว่าต่างจังหวัดทั้งหลาย
เขาก็เตรียมการจะออกประกาศตามกอทมด้วย
ผู้ประกอบการต่างๆห้าประเภทนี้ในต่างจังหวัดเขาก็ตื่นเต้นยินดีกันไปตามๆกัน
สุดท้ายขึ้นมาถ้าอย่างนี้เขาก็ถูกดับฝันไปด้วย
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ทำให้เกิดความสับสน
สุดท้ายขึ้นมาต้องปิดต่อไปอีกสิบห้าวัน

แล้วไหนจะพูดเรื่องความสับสนไม่ชัดเจนแล้ว

เขาจะซื้อวัคซีนจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ไปฉีดให้ประชาชนในพื้นที่ของเขาเอง
สุดท้ายขึ้นมาก็กลายเป็นประเด็น สับสนเวียนหัว
ยังไม่รู้จะเอายังไง เพราะว่า ฟังดูแล้วมันติดขัดอยู่สองเรื่อง
หนึ่งติดขัดเรื่องข้อกฎหมาย เพราะว่าในข้อกฎหมายเนี่ยไม่ได้เขียนไว้ว่าให้อปทจัดซื้อวัคซีนเองได้
ก็แน่นอนเพราะตอนนั้นมันไม่มีโควิดระบาดเนี่ยตอนที่กฎหมายมันออก
แล้ววันหนึ่งพอประเทศเจอโควิดก็ไปแก้กฎหมายเสีย
มันก็น่าจะทำได้ แก้ว่าให้อปทสามารถจัดซื้อวัคซีนเองได้
ประเด็นนี้เนี่ยฝ่ายกฎหมายรองวิศนุเครืองามบอกว่า
ท่านจะเสนอให้กระทรวงมหาดไทยไปแก้กฎหมาย แก้กฎหมายแล้วก็ซื้อได้
มันขึ้นอยู่กับว่ากอทมจะตัดสินใจยังไง นี่วิษณุโยนมหาไทยชี้ขาด
อบทซื้อวัคซีน ทีนี้ท่าทีของมหาดไทย
อันนี้สำคัญเรื่องท่าทีว่าจะเอายังไง พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา
รัฐมนตรีมหาดไทย ฟังดูก็เหมือนว่าไม่ขัดข้อง
แต่ท่านก็โยนไปว่าให้สบคเป็นผู้อนุมัติ

รัฐบาลกระจายวัคซีนให้ครบ เจ็ดสิบหก จังหวัดอยู่แล้ว
แล้ววิธีการกระจายเนี่ยจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของจำนวนประชากร

สมมุติว่าประชากรจังหวัดนี้มีหนึ่งร้อยคน
ก็ส่งวัคซีนไปหกสิบโดส
จังหวัดนั้นมีสองร้อยคน
ส่งวัคซีนไปร้อยยี่สิบโดส
สมมุติว่าให้ฉีดได้ได้สักหกสิบเปอร์เซ็นต์
ก็คิดตามสัดส่วนถ้าเป็นอย่างนี้

ถอดรหัสคำพูดนายกนายกพูดเหมือนกับว่า
เอาในเมื่อรัฐบาลจะจัดให้วัคซีนเพียงพออยู่แล้วนี่
ทำไมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
จะดิ้นลนเอางบของท้องถิ่นเอง
ไปจัดซื้อทำไมเออไปจัดซื้อทำไม
เรื่องนี้เนี่ยถ้าอ่านใจและถาม
ผู้บริหารอกขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหลาย
ก็คงคิดได้ว่าก็เพราะเขาไม่มั่นใจไงครับ
เขาไม่มั่นใจว่าตัวเลขที่วัคซีนจะเข้ามาฉีด
ตามที่นายกบอกตามที่รัฐมนตรีสาธารณสุขบอก
แล้วที่ประกาศอยู่เปล่าว่าจะได้มาเต้านั้นเต้านี้เมื่อนั้นเมื่อนี้เนี่ย

พอเขาไม่มั่นใจเขาถึงมีอาการคว้าได้คว้าเอาไว้ก่อน
ผมถึงบอกว่าชั่วโมงนี้นาทีนี้วันนี้
นี่วันที่หนึ่งมิถุนาเข้าไปแล้ว
รัฐบาลต้องทำให้คนมั่นใจได้แล้วครับว่า
วันที่เจ็ดมิถุนายนนี้
ที่ท่านบอกว่าจะได้ปูพรมฉีดวัคซีนกันตามกำหนดเนี่ย

ฝ่ายที่จะส่งวัคซีนให้บริษัทที่ผลิต
จะส่งวัคซีนให้ได้หกล้านโดสจริง ตามข้อตกลงจริง
อันนี้ต้องทำให้คนชัดเจนได้แล้วครับมันเหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วนี่
คือต้องโชว์ออกมาให้เห็นว่าเอาล่ะจากวันนี้ไปวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่เจ็ด
ขั้นตอนการผลิตขั้นตอนการส่งมอบวัคซีนการตรวจสอบ อยู่ตรงไหนอยู่ยังไง
คือเราต้องเข้าใจนะครับว่าเรื่องของวัคซีนเนี่ยจากขั้นตอนการผลิต
ขั้นตอนการตรวจสอบ ขั้นตอนการส่งมอบขั้นตอนการขนส่ง
มันมีความละเอียดอ่อนซับซ้อนมากกว่าสินค้าทั่วไป
ฉะนั้นต้องทำให้ชัดเจนนี่วันที่หนึ่งแล้วนะครับ
ถ้าจะทำให้ชัดเจนก็ต้องให้เห็นความภาพชัดว่ากว่าจะถึงวันที่เจ็ด
มันจะได้มาวันไหนกันแน่ ประเด็นนี้เนี่ยคนก็สับสนเพราะหมอชนบท
ไม่รู้เขาไปเอาข้อมูลมาจากไหนที่เขาบอกว่าจะได้หกล้านโดสเนี่ยจริง
จริงแล้วน่าจะได้หนึ่งล้านแปดแสนโดสเท่านั้น
ทั้งหมดนี้เราก็ย้ำกันมาทุกวันแล้วครับว่าอย่าทำให้ประชาชนสับสน
ต้องให้เกิดความชัดเจน ต้องบริหารอย่างตรงไปตรงมา
ให้ระบบมันมีประสิทธิภาพ

นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ

ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ